ความคืบหน้าคือ พี่มดดำความความคืบหน้า
เกี่ยวกับการติดตามจับหมีควายให้พี่เล่า

ว่ะฉันอ่านแล้วเจ้าแตงโมใช่ไหมเธอ

โดยหมอจะวิ่งไปยิงยาสลบหมีแต่เป็นจังหวะที่หมีหันมาเห็นหมอ
แล้วหมีวิ่งไปหาหมอหมีจะทำร้ายหมอหมอก็เลยวิ่งหนีหมี

เขาไม่วิ่งแต่หอมอยังไม่จบนะหอมอ
ที่หมีจะถึงตัวหมอหมอเลยกระโดดลงน้ำหนีหมี
ทำให้หมีไม่สามารถทำร้ายหมอหมอจึงตกน้ำเพราะหนีหมี
สุดท้ายทั้งหมอและหมีต่างแยกกันหนีเพราะหมีก็กลัวหมอส่วนหมอก็กลัว หมี ก็กลัวหมี
จากนั้นยาสลบได้ออกฤทธิ์หมีควายจึงสลบไป